มามาตามผมมาผมนี่เป็นคนธรรมะธรรโม

ไปที่วัดแห่งนี้กันครับ

ต้นศักดิ์ที่ถูกนำมาเรียงราย
เขาใช้ทำเป็นเสาของพระอุโบสถแห่งนี้
สร้างเอาไว้ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดป่าสาขาวัดทุ่งแฝก
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

หลวงพ่อเท่าอายุก็คือพระครูกิติวรานุกูลนะฮะ

ท่านเป็นเจ้าของแนวคิดในการสร้างพระอุโบสถแบบนี้
ท่านเล่าว่าก่อนหน้านี้มักจะมีญาติโยมนำต้นศักดิ์มาถวาย
เพื่อให้จัดสร้างเป็นสาธารณประโยชน์ภายในวัด
ก็เลยให้ช่างไม้รวบรวมต้นศักดิ์เหล่านี้ทีละสองสามต้น
รวบไปรวบมาใช้เวลาสองปี
ตอนนี้เสามันครบสามสิบสามต้นแล้ว
ก็เลยให้ช่างทำเป็นหลังคาขึ้นมาเลย
แล้วใช้เวลาร่วมอีกสองปีก็แล้วเสร็จโอ้โห

รวมต้นไม้แล้วก็ได้มาเป็นเสาแล้วก็สร้างมาเป็นพระอุโบสถแบบนี้
นอกจากนี้ฮะภายในวัดจะมีการสร้างกุฏิหลังเล็กเอาไว้อีกสักห้าสิบหลัง
เพื่อรองรับพระสงฆ์ที่จะมาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปแก่สลักด้วยไม้เป็นฝีมือของพระในวัดอีกด้วย

เป็นฝีมือของพระท่านจริง

ฝีมือพระธรรม ค่ะ

คุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้เขายังมีแบบว่าไม้เนี่ยนะฮะที่เหมือนเป็นไม้ที่เหลือแล้วอะ
เอามาทำเป็นโซฟาวางเอาไว้ที่บริเวณวัดเพื่อให้ญาติโยมได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกต่างหาก
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีโอกาสลองไปกันดูทำจิตใจให้สงบนะ
หลีกหนีจากความวุ่นวายในโลกใบนี้
ไปอยู่ในที่ที่สงบสงบทำใจดีทำใจร่มเย็นเห็นไหม
ผมชอบพาคุณผู้ชมทั้งสองท่านเข้าวัดทำบุญตลอด
มเป็นคนดี มุสาวาทา

รู้แต่ก็ยังทำเพื่อสร้างภาพ